สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์นะครับหลายคนวางแผนเล่นน้ำตามจุดต่างๆท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนระอุแน่นอนครับอากาศร้อนแบบนี้เจอน้ำเย็นๆสาดเข้าไปถ้าหากเล่นไม่ถูกวิธีอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้วันนี้มีวิธีเตรียม

ต้องระวัง พรุ่งนี้การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีวันนี้ครับไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน พรุ่งนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมจับตาดูดีๆ จากการคำนวณเนี่ยนะครับพบว่าอาจจะไต่ระดับไปแตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส นี่คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนที่ต้องเตรียมรับมือกันตลอดสงกรานต์นี้ นอกจากความร้อนแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญก็คือพายุฤดูร้อนนะครับยังคงมีโอกาสเกิด

ย้ำก็คือการเล่นน้ำท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้แน่นอนครับถ้าหากไม่ถูกวิธีเนี่ยนะครับ
อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายด้วยเช่นเดียวกันโดยช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ สิบโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิจะร้อนจัดเลยทีเดียวร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีอุณหภูมิอยู่เพียงแค่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส
เมื่อโดนสาดเท่ากับน้ำเย็นที่มักจะเล่นกันในเทศกาลสงคราน
ก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นปรับอุณหภูมิไม่ทัน
อาการก็จะมีอาการช็อกนะครับรวมไปถึงเป็นไข้หมดสติได้
และถ้าหากตัวเปียกชื้นตลอดทั้งวันเป็นระยะเวลานานสิ่งที่ตามมาก็คืออาการปอดบวม
จากเรื่องของน้ำเย็นแล้วคุณภาพของน้ำก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
เพราะว่าน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างๆก็มีแบคทีเรียที่ส่งผลต่อสุขภาพครับ
โดยเฉพาะน้ำที่อยู่ห่างจากฝั่งไม่เกิน สอง เมตร ในดินเนี่ยนะครับจะมีสารอาหารที่ทำให้เชื้อแบคทีเรียเหล่านี้เจริญเติบโตได้ดี
โดยเฉพาะช่วงนี้แหละครับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส เจริญเติบโตได้ดีเป็นพิเศษนะครับ
เชื้อเหล่านี้ถ้าหากเข้าไปร่างกายผ่านทางจมูกหรือว่าทางเดินหายใจแล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งผลต่อฐานสมอง

อาการเริ่มต้นก็จะมีอาการคล้ายกับอาการเป็นหวัดนะครับ
แล้วก็มีอาการเสื่องซึมรวมไปถึงอาการชักร่วมด้วย
ถ้าหากรักษาไม่ทันอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันในเทศกาลสงครานนี้

เรื่องของสภาพอากาศต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีโอกาสเกิดการแปรปวนตลอดเวลานะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ